เมื่อลูกค้าสาวคนหนึ่งไปกินหมูกระทะนะครับ
แล้วก็ถูกแก๊สจากกระป๋องแก๊สของเตาหมูกระทะ
ระเบิดใส่จนได้รับบาดเจ็บ

กลายเป็นประเด็นข่าวที่ชาวโซเชียลให้ความสนใจ

เพราะถูกน้ำร้อนลวกตามร่างกายและใบหน้า
หลังหญิงสาวรายนี้เป็นลูกค้าที่เข้าไปรับประทานหมูกระทะ
ก่อนจะเกิดเหตุแก๊สกระป๋องจากเตาหมูกระทะระเบิด

ใครชอบทานเพื่อนระวังด้วยนะ

ทีมข่าวติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์ทราบว่า
ขณะกำลังซื้อของอยู่ร้านใกล้กัน

ก่อนจะมีผู้คนวิ่งเข้าไปมุงดูตรงจุดเกิดเหตุ

พบว่าหญิงสาวคนดังกล่าวได้รับบาดเจ็บ
โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนนำส่งโรงพยาบาลพญาไทยนวมิน

เพื่อเผยแพร่เรื่องราวนี้ลงเฟซบุ๊คส่วนตัว
เจตนาเพียงแค่ต้องการเตือนภัย
เพราะมองว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นภัยใกล้ตัว
ที่หลายคนควรระมัดระวัง
ก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นดังดังบึ้ม คนแถวนั้นเขาบอก รถ รถพ่วงยางแตกอ่าแต่ตอนที่ที่เสียงระเบิดดังอะ มีเสียงผู้หญิงร้อง

ก็จ่ายตังค์เขาแต่ยังไม่เอาตุ๊กตาไปนะ

เจอน้องผู้หญิงในภาพครับนอนอยู่
ค่ะ สภาพเป็นยังไง ครับ
เขานอนเขาขยับตัวไม่ได้เขาร้องไห้
เป็นเรื่องใกล้ตัวนะ ไปที่ไหนก็เจอพี่ใช่ครับ
ถ้า ผมเจออย่างนี้แล้ว
จะไม่ให้ผมไปบอกใครเลยผมว่ามันก็ทำไม่ได้พี่
กระแสสังคมโซเชียลทำให้เจ้าของร้านหมูกระทะ
ต้องออกมาชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมให้ปากคำต่อพันธ์ตำรวจเอก

ผู้กำกับการสอนอโคครามเมื่อช่วงบ่ายวันนี้
โดยคาดว่าสาเหตุมาจากเตาอาจจะเกิดความร้อนมากเกินไป

แก๊สกระป๋องที่ระเบิดนั้นเป็นยี่ห้อที่ไม่มีระบบตัด
หากเกิดความร้อนสูงซึ่งทางร้านมีเตาแก๊สยี่ห้อนี้เพียงเตาเดียว

พร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีการอัดแก๊สเข้าไปใหม่เพื่อนำกลับมาใช้ซ้ำอีก
และยอมรับว่าตั้งแต่เปิดร้านมา ห้าถึงหก เดือนไม่เคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นมาก่อน
ซึ่งเขาได้ติดต่อผู้บาดเจ็บเพื่อขอแสดงความรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล
และมอบเงินจำนวนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเป็นค่าทำขวัญแล้ว
เตามันน่าจะร้อนนะครับมันก็เลย ดันขึ้นมาครับ กับร้านเราเกิดเหตุการณ์นี้

ก็ดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับแล้วก็ค่าทำขวัญให้

ขณะที่ญาติของผู้บาดเจ็บเปิดเผยว่า
ขณะนี้หญิงสาวผู้บาดเจ็บพ้นขีดอันตรายแล้ว
และอยากให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุทาหรณ์เตือนภัย
ให้กับผู้ที่ชื่นชอบรับประทานอาหารปิ้งย่าง
รวมทั้งเป็นการกระตุ้นให้ผู้ประกอบการ
ระมัดระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ซ้ำอีก
เคสนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทั้ง ตัวลูกค้าเอง
แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าผู้ประกอบการนะคะ เขาก็คง
รชัยพุทธวงศ์นักวิชาการสาขาเคมีอินทรีย์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้โพสต์เฟซบุ๊กอธิบายเรื่องนี้ว่า
ซึ่งเต่าประเภทนี้เหมาะกับการใช้ประกอบอาหารระยะเวลาสั้น
ไม่เกินสามสิบนาทีเช่นเจียวไข่ต้มน้ำต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ใช้กับพัชนะขนาดไม่ใหญ่มาก
แต่ร้านหมูกระทะนำไปใช้เป็นเตาหลักปิ้งย่างใช้เวลานานเกินหนึ่งชั่วโมง
ทำให้ความร้อนสะสมด้านล่างเตาส่งผลต่อแก๊สในกระป๋อง
เวลาปล่อยออกมาตัวกระป๋องจะมีความเย็น
แต่กระทะขนาดใหญ่และเปลวไฟสีน้ำเงินมีความร้อนสูง
ทำให้ไอความร้อนแผ่มาถึงกระป๋อง
พอกระป๋องได้รับความร้อนนาน
ในกระป๋องจะขยายตัวอย่างรวดเร็วและเกิดแรงดันจนเกิดระเบิดขึ้น
ทั้งนี้มีผู้ประกอบการบางรายนำกระป๋องมาอัดแก๊สซ้ำ
ไม่ได้มาตรฐานไม่รู้รีมิตความดันของการ์ด
ดังนั้นอยากให้ภาครัฐเข้ามาควบคุมเรื่องการบรรจุแก๊สกระป๋องเอง
และรณรงค์ให้ผู้ประกอบการหันมาใช้เตาไฟฟ้า
เบื้องต้นหลังจากนี้ตำรวจสนโคกคาม
จะทำการตรวจสอบเตาแก๊สและแก๊สกระป๋องที่ระเบิดอย่างละเอียดอีกครั้ง
รวมทั้งสอบปากคำพนักงานที่อยู่ในเหตุการณ์เพิ่มเติม
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ระวีการแก้วิจิตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน